แผ่นสุดท้ายแผ่นที่หกครับ
ตื่นเต้น
ไม่ใช่ร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับ
ไม่ใช่ได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ตอนนี้เหลืออยู่สองอันก็คือโทรหาคนรู้จัก กับข้ามเพลงนี้ไปเลย

ข้ามเพลงนี้ไปเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ๊ยคุณยาย

ร็จแล้ว

แปดหมื่นบาท

ค่ะ
สบายตัวสบายใจแต่เกมยังไม่จบ
เพลงหน้าหนึ่งแสนบาทรออยู่
ใช่
พร้อมจะใจเต้นรัวกันหรือยัง

อินโทรเพลงที่หกมูลค่า หนึ่งแสนบาทมาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาทค่ะ

คิดอะไรอยู่นี่อินโทรเพลงแสนหนึ่ง
คิดว่าจะสู้ดีหรือไม่สู้ดี
คิดว่าจะสู้ดีหรือไม่สู้ดีตอนนี้ประยูนเหมือนจะร้องไห้นะ
อยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าจะ

ต้องร้องให้ได้เท่านั้น

คุณวิริยะครับฟังอินโทรไปแล้วเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณจะสู้หรือจะหยุดครับ
หยุด
หยุด
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท

สู้หรือหยุดครับ

ขอบคุณนะครับที่หยุดขอบคุณมาก

ง้างขึ้นมามือแรกก่อนเลยหวัดเสียว หวัดเสียว

อย่าให้หลังชนฝาเมื่อไหร่เขาสู้สุดชีวิต

ผมคิดว่าถ้าร้องไปมันก็คงไปไม่รอด

มาตั้งแต่แรกถามว่ามาสู้เพื่ออะไร
ยังตอบเหมือนเดิมไหมคะมาสู้เพื่ออะไร?

แล้ววันนี้ เกมจบแล้ว

ได้ขาแล้วหมดหนี้หรือยัง

มีความสุข มีความสุขมากครับผม
อย่าลืมสัญญาที่ให้กันไว้

วันนี้ค่ะ มีแต่เรื่องดี

ไม่มีอะไรที่จะอิ่มเอมไปได้กว่านี้อีกแล้ว

ลุงยะทำได้แล้วประยูนอยากบอกอะไรลุงยะ

ก็พ่อก็ทำได้แค่นี้ครับ
คอมันไหวแล้ว

ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ

ค่ะค่ะ

นุ่มฟูอย่างในตำนานจริงหรือเปล่า?

ร้องไปได้ ทั้งหมดเลยนะฮะ

เพราะฉะนั้นก็ได้ตามเป้านะครับรับเงินที่สะสมเอาไว้นะครับ

บาทครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนักสู้ชีวิตของเราวันนี้นะครับ
คุณวิริยะนะครับขอบคุณมากครับคุณวิริยะครับ
ป้าแล้วก็มีกำลังใจคิดอยากจะสู้
อยากจะให้มีชีวิตต่อไปอีกสักระยะ
แล้วก็ไม่อยากเป็นภาระให้กับป้า
เราอยากขอบคุณแม่มากที่แม่ดูแลเรามาโดยตลอด
ไม่ว่าเรื่องการเจ็บป่วยหรืออาหารการกิน
เรื่องสุขภาพของเราให้มีร่างกายแข็งแรง
แล้วก็จะสู้ด้วยกันตลอดไป
ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ภายในสตูดิโอ
และท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านทุกท่าน
และขอขอบคุณทางรายการร้องได้ให้ล้าน
ท่านพิธีกรและทีมงานทุกท่าน
ขอขอบคุณทางบริษัทอีซูซุและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับ
ขอขอบคุณค่ะที่ให้สามีมาสู้ค่ะ
ได้เงินแปดหมื่นไปทำขาเทียมแล้วก็ใช้หนี้ค่า

ชื่อเล่นชื่อข้าวหอมค่ะ
หนูอยู่กับแม่สองคนค่ะ
แม่บอกว่าพ่อของหนูเป็นสตันท์แมนอย่างนี้ค่ะ

โบสถ์ก็คือได้กระโดดตึกห้าชั้น
หลังจากนั้นประมาณสองชั่วโมงมีทีมงานมาส่ง
พอเห็นสภาพตอนนั้นน้ำตามันไหลออกมาทันที

หลังจากเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นร่างกายเขาเริ่มแย่ลง

หมอก็บอกว่าโอกาสที่จะรอดน่ะก็คือไม่มีเลย